ท่านผู้ชมครับด้วยข้อจำกัดที่บอกว่า เมื่อไปห้ามรณรงค์ไม่ให้รับ ก็ต้องห้ามรณรงค์ให้รับด้วย
ครูขอ อธิบายครูคอ ครูคอสามแสนกว่าคน ก็ต้องไปอธิบายกับชาวบ้าน
ผมเคยสัมภาษณ์อธิบดีกรมการปกครองที่ดูแลครูคอนี่แหละครับ
ท่านบอกว่าคงไปทุกบ้านไม่ได้หรอก แต่ว่าให้หนึ่งชุดเนี่ยมีสี่คน
ถามว่าทำไมต้องมีสี่คนเพราะไปคนเดียวไม่รู้ไปพูดเรื่องอะไร
อย่างน้อยไปสี่คนเนี่ยช่วยกันมีพยานว่าไปพูดเรื่องอะไร แล้ว
พูดแบบไหนยังไงก็ไม่รู้ เราก็อยากรู้ว่าเวลาไปพูดกับ
คนเนี่ยพูดยังไง ฉะนั้น สุดท้ายอาจารย์มีชัยบอกว่าครูคอ
ที่ไปพบประชาชนเนี่ย ไปอธิบายรัฐมนูลเท่านั้น แต่ไม่ได้
บอกให้รับ ไปอธิบายข้อดีของรัฐธรรมนูลแต่บอกว่าให้รับไม่
ได้ ฉะนั้น ช่วงนี้ไปดูหน่อยว่า ครูคอวันหนึ่งเนี่ยออกจาก
บ้านไปพบประชาชนเนี่ย เขาไปพูดอะไรยังไงแน่นอนล่ะครับ
เมื่อเอากล้องโทรทัศน์ไปจ่อเนี่ยการพูดผ่านกล้องกับพูด
ปกติอาจจะไม่เหมือนแต่ว่าอย่างน้อยให้ดูบรรยากาศว่า
ครูคอสามแสนกว่าคนทั่วประเทศเขาไปทำหน้าที่ยังไงไป

ครูคอมาหาค่ะ ค่ะสวัสดี ค่ะ การมาเชิญชวนให้ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะรอนะ ในวันที่เจ็ดสิงหาพอจะ พอจะทราบไหมพอจะทราบ ผู้ได้รับ
ภารกิจครูคอในจังหวัดเพชรบุรี เริ่มเดินสายเคาะประตูบ้าน
หมู่ที่ ห้า บ้านไร่สนามตำบลไร่โคกอำเภอบ้านลาด เชิญชวน
ชาวบ้านไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ รับหรือไม่รับร่าง
รัฐธรรมนูญ พร้อมทั้งทำความเข้าใจแบบจับเข่าคุยกัน และ
ด้วยความ ที่เป็นคน คุ้นเคยในพื้น ที่มานาน จึงทำให้ชาวไม่เห็นชอบ มันมีสองช่องเห็นไหมคะ
บ้านกล้าสอบถามถึงประเด็นสงสัยมากขึ้น ติดตามข่าวมาตลอด
เวลาเลยไม่ว่าข่าวอะไรทั้งหมดก็พอจะรู้เรื่องบ้างในเรื่อง
เนี่ย นะครับผมก็พอจะทราบเรื่องนั้น แต่ว่ายังทราบไม่ ครับ
รายละเอียดยังไม่มี ลุงเพียรเคยเห็นบัตรเลือกตั้ง
ไหมคะที่คราวที่แล้วกับคราวนี้มันแตกต่างกัน ค่ะ แตก อ่าแตก ต่างกัน
กันเนี่ย เนี่ยคราวเนี้ยที่ลุงเพียงจะไปเนี่ยบัตรเลือกตั้งมันจะเป็นแบบนี้
คือมันจะมีช่องเห็นชอบไม่เห็นชอบ
ทั้งหมดเนี่ยสี่ช่องมันมีประเด็นสองประเด็น
ประเด็นที่หนึ่งก็คือถ้าลุงเผียนเห็นว่าร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้มันดี อ่า
ลุงเพียนก็กาช่อง เห็น ชอบ เห็น ชอบเห็น
ถ้าคิดว่ามันไม่ตรงใจเราลุงเพียรก็กาช่องอ่า
ไม่เห็นชอบ มันมีสองช่องเห็นไหมคะ
คือ ก็อาจจะติดติดขัดขัดๆนะประเด็นที่สอง
ถ้าลุงเพียนเห็นชอบประเด็นที่สองเนี่ยมัน

ให้ชาวบ้านเก็บไว้ศึกษารายละเอียด

และขานรับจะไปใช้สิทธิ์กันค่อนข้างมากทีเดียว
ลุงเพียนคิดว่าในวันที่เจ็ดเนี่ยลุงเพียนจะ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ได้มอบหมายให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
หรืออสมทุกหมู่บ้านทำหน้าที่เป็นครูคอ
อธิบายการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้
วันนี้ลงพื้นที่หมู่ สิบห้า ตำบลวัดไซอำเภอเมืองนครสวรรค์
สมาชิกครูคอจึงนำเอกสารต่างๆเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ
เช่นแผ่นพับ หนังสือ และป้ายใหญ่ที่เขียนข้อความอธิบายไว้อย่างชัดเจน
ก่อนตระเวนเคาะประตูบ้านกว่า เจ็ดร้อย หลังที่รับผิดชอบ
แล้วมันก็จะมีแตกต่างไปอีกอย่างหนึ่งก็คือการส่วนในส่วนที่สองการเลือกตั้งนายก
เห็นชอบไม่เห็นชอบในการที่จะมาจากการเลือกตั้งว่าประชาชนเลือกหรือในรัฐสภาเลือก
อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จากที่ผ่านมาเราก็เห็นได้ว่าชาวบ้านก็ พอรู้
อย่างที่เมื่อกี้คุณยายคุณยายบุญที่พูดนะคะ คุณยายบุญก็บอกว่า
เวลาเราพูดอ๋อฉันรู้ฉันไปใช้สิทธิ์ทุกครั้ง
ภารกิจเคาะประตูบ้านทำให้ครูคอพบปัญหาสำคัญ คือส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ
และสับสนในส่วนของการตอบคำถามพ่วงที่ระบุไว้ว่า
ท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่อง
ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ สมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะการว่า
ในระหว่าง ห้า ปีแรก นับตั้งแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้
ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
พวกเขาจึงหวังว่าเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากแล้ว
จะสามารถทำให้ชาวบ้านเข้าถึงข้อมูลและเข้าใจมากขึ้น
เพื่อให้การลงเสียงประชามติครั้งนี้ไม่มีบัตรเสีย
และประชาชนออกไปใช้สิทธิ์กันมากที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ครับ เท่าที่ดู
ดูเหมือนว่าครูคอไปทำหน้าที่ให้อาจารย์สมชัยมากกว่า
คือไปอธิบายเรื่องการลงประชามติ
ครูคอไม่ได้ไปทำหน้าที่ให้อาจารย์มีชัยเท่าไหร่เลย
คือไม่ได้ไปอธิบายว่ารัฐมนูลเป็นยังไงเลยนะครับ
อาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเกินเกินเตี่ยวกว่าครูคลอจะจะไปอธิบายได้ก็เลย
ก็เลยไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ของครูคอ
ไปอธิบายเรื่องการลงประชามติ
หรือไปอธิบายตัวเนื้อหาของรัฐมนูล

แต่ถ้าดูตัวอย่างเมื่อกี้แล้วก็ประหลาด
เราจะคุยเรื่องนี้กับรองอธิบดีกรมการปกครอง
คุณประดิษฐ์ยมานันท์ รองอธิบดีกรมที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ครับ

มาจนถึงวันนี้คิดว่า ครูคอปูพรม
ไปอธิบายได้กี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่แล้วครับ

ครับ แล้วมีการประเมินไหมครับ
มีหน่วยไหนไปประเมินไหมว่าครูคอไปบ้านนี้แล้วเนี่ย
ไปลองถามดูซิว่าเข้าใจมากขึ้นกว่าก่อนที่ครูคอมาหรือเปล่า
ก็มีการประเมินกันทั้งสามหน่วยนะครับ
สามหน่วยหน่วยที่หนึ่งก็คือกรทซึ่งก็จะมีตัวแทนลงไปทำการประเมินนะครับ

หน่วยที่สองก็คืออนุซึ่งเรามีอนุกรรมการระดับจังหวัดและระดับอำเภอ

ที่สามก็เป็นตัวแทนของราชการส่วนกลางนะครับ
คือผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย
รวมทั้งผู้ตรวจราชการของกรมในสังกัดกระทรวงมหาทัยทั้งหกกรม

แล้วก็มีการประชุมประเมินเป็นรายสัปดาห์
ร่วมกันระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับกรทครับคุณสุภาพครับ ที่ที่ผม
ที่ผมตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่ท่านรองครับ

ก็คือว่าเหมือนกับไปอธิบายขั้นตอนของการลงประชามติ
ไปอธิบายขั้นตอนเรื่องคำถามพ่วง
แต่ว่าไม่ได้ยินสักคำหนึ่งที่ไปอธิบายว่า
รัฐมนูลฉบับนี้เป็นยังไงจริง
จริงแล้วไปอธิบายไหมครับ
จริงเนี่ยโดยภารกิจหลักเนี่ยเป็นการชี้แจง
อธิบายตัวสาระของร่างรัฐธรรมนูญ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรานะครับ

มีแบ่งกันไหมครับว่าหยิบเอาหมวดสิทธิมนุษยชน

วิธีการก็คือว่าเราใช้สิบสาระสำคัญของกรทนะครับ

ก็จะเริ่มตั้งแต่การคุ้มครองสิทธิของประชาชนเก้าเรื่อง

รัฐมีหน้าที่ทำให้สิทธิเป็นจริงห้าเรื่อง
ว่ามันจะมีสิบเรื่องนะครับ

แต่สักครู่เนี่ยที่

นั่นก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับเวลาเราจะไปอธิบายสาระของเนื้อหาเนี่ย
เราต้องบอกเขาก่อนว่าเหตุที่ต้องไปอธิบายเนี่ยก็เนื่องจากว่า
วันที่เจ็ดสิงหานี้เป็นวันที่เราจะต้องไปออกเสียงประชามติ ครับ
เพราะฉะนั้นจากประโยคนั้นก็จะนำไปสู่การอธิบายเนื้อหาสาระ
ของตัวร่างและก็ตัวคำถามเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามครับในการประเมินของเราเนี่ยครับ
เราก็พบอุปสรรคอยู่ว่า เหมือนครูครับ วิทยากรพื้นที่ของผมเนี่ย
เหมือนครูที่ยังไม่ค่อยมีกระดานดำครบถ้วน เพราะฉะนั้นคำว่าครูไม่มีกระดานดำครบถ้วนก็คืออืม
ตัวเอกสารที่เราจะไปเป็นตัวอย่างอธิบายเพิ่มเติมเนี่ยมันยังขาดแคลนมันยังทำไม่ครบถ้วน
ก็จะพิมพ์เอกสารลงไปเพิ่มเติมประเด็นต่างลงไป
และรวมทั้งเราได้สั่งการให้พื้นที่เนี่ย
จัดทำเอกสารเพิ่มเติมยังไงก็ตาม
เราต้องยอมรับความจริงว่าวันนี้เนี่ย
ต่างจากปี ห้าสิบ ก็คือว่า
เมื่อตอนปี ห้าสิบ เนี่ยมีการพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด

ปีนี้เราพิมพ์เพียงหนึ่งล้านเล่มแล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นความสำคัญนะครับ
อืม แต่เนื่องจากปีนี้เนี่ยทางผู้บริหารระดับสูงที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่านเห็นว่า
มันมีความก้าวหน้าในสื่อออนไลน์ในอะไรต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ย
ควรได้รับเพียงสรุปไปก่อนแล้วเมื่อสนใจก็จะสามารถเข้าถึงสื่อต่างๆที่มีอยู่ในโลก
ตอนนี้ก็มีมากมายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ระดับบนก็ตัดสินใจกันนะครับ ครับ ครับ
ท่านรองครับ เวลาอธิบายแล้วเนี่ยก่อนจะยกมือไหว้ลากันไปเนี่ยบอกได้ไหมว่าเออรัฐธรรมนูญมันดีอย่างนี้ช่วยกันไปรับรัฐธรรมนูญด้วยนะครับวันที่เจ็ด
บอกอย่างนั้นไหม ไม่ได้ ไม่ได้ครับท่านครับ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรากำหนดเลยว่าการที่วิทยากรพื้นที่จะต้องไปทำเนี่ยเรามีข้อห้ามอยู่ห้าเรื่องครับ
เรื่องที่หนึ่งก็คือไม่ไปโต้แย้งหรือโต้เถียงกับพี่น้องประชาชน สองไม่ตีความขยายความนอกเหนือจากเอกสารหรือคำอธิบายของสนชหรือกรท.อ่าหนึ่งสอง
ไม่ชี้นำให้รับหรือไม่รับ และไม่บอกว่าชอบหรือไม่ชอบที่เป็นความเห็นส่วนตน แต่ให้ ได้ครับ แต่ว่า อธิบายข้อดีได้อธิบาย ข้อดีได้ว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้ ได้ครับอย่างนั้นได้ว่ามันข้อ นี้มันมีจุดเด่นจุดอะไรยังไงแต่ถามว่าจะสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดี อันนี้ท่านต้องตัดสินใจเอง แต่ข้อดีของร่างเนี่ยมันมีอยู่กี่เรื่อง สาระมันมีอยู่กี่เรื่องอย่างนี้นะครับ ครับครับ ครับครับเอาเป็นว่าณวันนี้ปูพรมลงไปแล้ว
ของกลุ่มเป้าหมายถูกไหมครับ กลุ่มเป้าหมายและมีการประเมิน จาก ใช่ครับถูกต้องครับ
จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า อ๋อไปมาแล้วเนี่ยคนเข้าใจไม่เข้าใจยังไง ถูกไหมครับ เอาละ ครับ ครับ ใช่ครับ
ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีครับ ขอบพระคุณนะท่านฮะ คุณ ประดิษฐ์ยมานันท์รองอธิบดีกรมการปกครองครับครับ สวัสดีครับสวัสดี
แม่ผมว่าทางฝั่งนี้ก็คงคันปากอยากจะพูดอะไรบ้างนะเอาคนละครึ่งนาทีอาจารย์ เรื่องครูคอเนี่ยอาจารย์คิดว่ายังไง
ความจริงอะนะครับ ที่เขาไปอธิบายสาระสำคัญสิบเรื่องน่ารู้เนี่ยนะครับ ฮะ ก็อย่างที่เปิดดูได้เนี่ยนะครับ เพราะเป็นเอกสารที่ทำโดยกรท.
กรท ก็จะบอกแต่ข้อดี ที่ผมสงสัยว่า จะมีใครไปบอกข้อเสียบ้างไหม ครับ เขาห้ามเขา นะครับ
เอาละ หรือว่าจะโต้เถียงโต้แย้งกันหน่อยเนี่ย ไม่ถึงกับโต้เถียงโต้แย้ง ซักไซ้ไล่เรียงอธิบาย ครับ ฮะ
ครับ ตะกี้ที่ผมดู ที่ออกไปสัมภาษณ์นะครับ ก็ไม่เชิงอยากจะจับผิดนะครับ แต่ก็เห็นใจครู กอบ้างครับ ว่า มันมีรายละเอียด อืม ครับ
ผมคิดว่าครูกอแค่อธิบายตามนี้ก็เหนื่อย นะครับ แต่จะ อธิบาย มุมมองที่ตรงกันข้ามยิ่งจะเหนื่อยกว่านี้ครับ เหนื่อยแล้ว อาจารย์ พิชัยคาดหวังกับการ ได้ครับสั้นๆอาจารย์พิชัยคาดหวังกับการทำงานของครูคอ เป็นคือผมคิดว่าเขา
วิธีการผิดครับ คือวิธีการที่เอาคนไปอธิบายเป็นรายบุคคลเนี่ยผิด แล้วก็ใช้เวลาที่จริงใช้เวลามาก แล้วก็ไม่มีทางทำได้ด้วย ผิด
ถาธิปัตย์เนี่ยสามารถใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะแสดงความคิดเห็น

แต่ต้องเปิดโอกาสให้คนที่ไม่เห็นด้วย

รัฐธรรมนูญนี่อ่านเข้าใจยากนะ อืม
อย่างพวกผมนี่ไม่ใช่อ่านกันครึ่งชั่วโมงนะสองสาม

เราต้องเปรียบเทียบกับรัฐธรรมนูญฉบับเก่าๆว่ามันดีขึ้นหรือ เลวลงอย่างไรครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเปิดดูปุ๊บเข้าใจเลย
อันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงว่าพอไปแนะนำแล้วเนี่ย
เอาไป ฝากไว้ไม่ อ่าน ไม่อ่าน มัน ไม่ได้ เข้าใจ จุดประสงค์หลักของรัฐธรรมนูญที่แท้จริง
ครับ คุณจตุรนต์ประเมินยังไงดูการทำงานครูคอคือใช้ใช้
ใช้คนไปเดินเดินอธิบายเดินชี้แจงเนี่ยนะครับมันตรวจสอบไม่ได้
พอไปถูกสั่งมาหรือด้วยความสนใจของตัวเองไปชี้นำ
มันไม่มีใครไม่มีใครตามไปดู
ให้คนไปโฆษณาสินค้าสมมติบริษัทอะไรสักบริษัท
ให้คนไปโฆษณาสินค้า สมมติว่า เครื่องตู้เย็นก็แล้วกันอืม
ไปถึงเขาก็ต้องไปบอกว่า อันนี้มันจุเท่าไหร่ความ

เขาจะไปบอกไหมว่าแต่เปลืองไฟหน่อยนะ
หรือว่าอันนี้ถ้าเปิดนานจะมันเสียได้นะอะไร
เขาก็จะบอกแต่ข้อดี ซึ่งซึ่งบางทีก็เกินนั้นไปอีกบอกแต่ข้อดี
ที่ที่พบพบมาได้ยินมานะมีการไปพูดเกินกว่านั้นไปเยอะ
ซึ่งความจริงเนี่ย ถ้าจะไปชี้แจงลักษณะนี้
ควรจะไปเป็นงาน สังกัดกกต.
แล้วไป ชี้แจงให้คนไปลงประชามติ ครับ
แต่ถ้าเป็นเนื้อหาควรจะ ชี้แจงทางกว้างทางเอกสารไปเลย
ไม่งั้นเนี่ยอันนี้กลายเป็นคือมันมันผิดตั้งแต่ต้นเลยนะเนี่ยครับ

คือยังไม่เห็นมันถูกตรงไหนเลย นะคะครับ
ก็คือว่าความคิดในการที่จะ ขยายโดยการใช้คูขอเนี่ยไปลงเนี่ย
โดยที่เดิมเนี่ยตามความเข้าใจก็คือเดิมเนี่ยเขาให้กกตมีหน้าที่เผยแพร่ ฮะ
และตามหลักการกกตถ้าเป็นมาตรฐานแบบโลกเนี่ยมัน
ต้องมีพื้นที่ให้ว่า อ่าส่วนเห็นด้วยกับส่วนไม่เห็นด้วย
ในเอกสารต้องมีสองอย่างถูกไหมคะ ถ้าถ้าฮะ

แล้วกกตมีหน้าที่เอาเอกสารนี้ไปเผยแพร่
ส่วนกรทก็ต้องเป็นอย่างที่ว่าคือคุณก็มาอธิบายในวงกว้าง ครับ
สามารถใช้เครื่องมือกลไกรัฐะได้เต็มที่ ครับ
แถมสนชมีคำถามพ่วงก็ประกบไปด้วย อ่าอ่า
แล้วในทัศนะของดิฉันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง
คือหวังว่าพูดง่ายๆว่าหวังจะใช้กระบวนการนี้
ในการเผยแพร่เนี่ยเป็นการชี้นำ
หวังว่านะฮะเรียน ใช้คำว่ามีความคาดหวังจะใช้กระบวนการนี้ ฮะ ครั
เป็นการชี้นำให้เห็นข้อดี แล้ววิธีการไปเคาะเนี่ย
มันอย่างก็เหมือนกับว่าหัวคะแนนไปเดินนะ
มันไม่ใช่วิธีการของการทำประชามติ เลยครับ
ครับอาจารย์สุนีฮะ
เห็นด้วยกับอาจารย์พิชัยนะคะ คือวิธีการมันผิดแต่เริ่มต้น ครับ
คือไม่เชื่อมั่นว่าประชาชนอ่านรัฐธรรมนูญได้หนึ่งไม่พิมพ์แจก
สองก็คือคิดว่าละเลยสิ่งที่เอกสารเนี่ยนอกจากบอกแต่ด้านดี
บางเรื่องเนี่ยเขาเรียกว่าไม่บอกความเป็นจริงที่มีอยู่อีกหลาย ๆ เรื่อง
แล้วสิ่งที่มันควรจะเป็นมากที่สุดก็คือเนี่ย
ปล่อยให้แต่ละกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนัก วิชาการ ช่วยกันจัดอธิบาย อืมอืม
วิธีนี้จะรณรงค์ให้คนตื่นตัวกันมากกว่านี้ ค่ะ ครับ
อาจารย์สมชัยไม่ต้องตอบคำถามนี้ แต่ผมให้อาจารย์สมชัยตอบคำถามของคุณสมศักดิ์
ปริศนานันทกุล อยากรู้มากเลยว่าในฐานะตัวแทนพรรคการเมืองเนี่ย อ๋อครับ
เขาจะไปทำอะไรได้หรือไม่ได้เอานักศึกษาพ่วงเข้ามาอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวอาจารย์สมชัยดูแล้วตอบคำถามด้วยเชิญเลยครับ อยากจะเอาคนใต้ดินขึ้นมานะ กรณีที่ออกไปเนี่ย แล้วพูดถึงใน
ส่วนที่เป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างชัดเจน อย่างเนี้ยจะผิดไหม ถ้าหนูจัดกิจกรรมรณรงค์ภายในมหาวิทยาลัยให้คนออกมาลงประชามติภายในวันที่ เจ็ด สิงหาคม แล้วหนูถามเขาว่าเขาจะรับร่างหรือไม่รับร่าง
ธรรมนูญหนูจะมีความผิดหรือเปล่าคะ
คำถาม ของอาจารย์สมศักดิ์ของท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลเนี่ย
ถ้าจะไปบอกชาวบ้านว่าถ้ารับรัฐมนูลฉบับนี้
อีกหน่อยปัญหาประเทศมันจะเป็นยังไงยังไงทำได้ไหม
นักศึกษาเขาจะไปขออธิบายได้ไหม
แล้วก็การแสดงความเห็นดังกล่าวเนี่ย ก็ควรจะเป็นเหตุเป็นผลและเป็นสุภาพชนนะฮะ
ซึ่งการให้เหตุผลดังกล่าวเนี่ย คงก็จะต้องพาดพิงไปถึงเหตุการณ์ในอนาคต
เป็นการคาดการณ์แน่นอนครับว่า ถ้ารับแล้วจะเกิดอะไร หรือไม่รับแล้วจะเกิดอะไร ครับ
ดังนั้นการให้เหตุผลในเชิงอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้
นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องซึ่งทุกฝ่ายทำได้อยู่แล้ว
ส่วนนักศึกษาเองนะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ย เราใช้เงื่อนไขอย่างนี้ครับว่า
ขอให้มีหน่วยงานราชการสถาบันการศึกษา หรือสื่อมวลชนเนี่ยเข้าร่วมด้วย
ดังนั้นเด็กจะจัดเวทีพิปรายนะครับกลุ่มนักศึกษาต่างๆจะจัดอะไรเนี่ย
ก็ไปหาคนจัดร่วมอีกสักหน่วยงานหนึ่งนะครับ ก็สามารถทำได้
การจะเผยแพร่นะครับว่าผลของความคิดเห็นของประชาชนที่ไปสำรวจ
ว่ารับหรือไม่รับกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ครับ
โพลต่างๆ หรืออาจจะเป็นนักศึกษาทำทำได้หมดครับ
ครับ เอาละครับกลับมาช่วงหน้าเป็นไฮไลท์ของรายการในคืนนี้ครับ
เหตุผลของคนที่จะรับรัฐธรรมนูญ
ท่านคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
มากกว่าฉบับเก่าๆยังไง
ถ้าไม่รับให้ท่านอธิบายเหตุผลสั้นไม่ต้องยาวว่า
ถ้ารับไปแล้วรัฐมนูลฉบับนี้
มันจะเป็นปัญหาของชาติบ้านเมืองในอนาคตยังไง

โปรดติดตามตอนต่อไป